ต่อไปไปที่สงขลาคุณผู้ชมใกล้สนามบินหาดใหญ่เลย
คือชาวบ้านเขาเห็นนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมา
มาจอดริมถนนปุ๊บเหมือนลากอะไรมาไม่รู้ยาวใช่ไหมนั่นปืนมั้ยเนี่ยนะ

ทำไมท้ายปืนกับปลายปืนมันขนาดเท่ากัน

ตัวปลายมันต้องลีบกว่าไหม เออมัน เรียวกว่า อ่า อา ๆใช่
แล้วก็ลากไปแบบนี้ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาก็ไม่สบายใจพี่น้ำแข็ง
ตรงนี้ใกล้โรงเรียนด้วยนะ ใกล้โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารครับ โห
และนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
พอชาวบ้านเห็นปุ๊บโอ้โหนั่นปืนยาวแน่
อีกมือถือถุงพลาสติกมาด้วยใส่ของอะไรไม่รู้
เดินไปมากลางถนนแล้วก็ตะโกนโวยวาย
นั่นรถเขาที่จอดอยู่ริมถนนตรงนั้น
ชาวบ้านก็เลยแอบถ่ายไว้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภ.หาดใหญ่
กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเอาปืนมายิงใครเข้า

รู้ได้ยังไงนั่นปืนอะ รู้ได้ยังไงเขายิงแล้วเหรอ อืม
มันอาจจะแบล็งกันก็ได้ พิสูจน์แล้วหรอว่านั่นเป็นปืนจริงโอ้โห
คนก่อเหตุยังไม่ได้ยิงเลยและยังไม่มีใครเสียหาย
ถือว่ายังไม่ได้กระทำความผิดก็เลยไม่ได้มาตรวจสอบเหตุครับ
ชาวบ้านบอกโอ้โหเป็นแบบนี้นี่กังวลหนักกว่าเดิมอีก
กลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายคนนี้ที่วงไว้ให้ดูเนี่ยจะลากปืนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะไปทำร้ายใครเข้าจะไปยิงใครเข้า
แล้วชาวบ้านก็บอกตำรวจไม่ควรเพิกเฉยไม่ควรรอให้เกิดเหตุก่อน
แล้วค่อยมาจับกลุ่มทีหลัง มาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ตำรวจสภหาดใหญ่ครับถ้าหากว่าท่านไม่ได้บอกชาวบ้านไปแบบนั้น
หรือว่ามีเหตุอันใดที่บอกชาวบ้านไปแบบนั้นก็ เรียนเชิญไทยรัฐทีวีนะมาชี้แจงได้ครับ